ส่วนเรื่องนี้ที่นครศรีธรรมราชค่ะคือตอนแรกทีมข่าวของเราบอกว่า
สงสัยสัตว์เลี้ยงเป็นเหตุละมั้งเพื่อนบ้านกันนะคะรั้วติดกันเลยค่ะ
บ้านหลังนึงเลี้ยงแมว อีกหลังนึงมีนก บ้านที่มีนกอะอืม
ไปอลวาดใส่บ้านที่มีแมวบอกว่าก็แมวบ้านเธออะ
มาตะคุบนกที่บ้านเขา แล้วอาละวาดแบบ แต่มิ้วว่า เหรอ
อย่าไปโทษสัตว์เลี้ยงเลยเพราะคุณผู้ชมลองดูรายละเอียดข่าวนี้ดีนะ
ต้องโทษคนด้วยความเมาคุมสติคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ด้วย

เหลือก็จบเลย ไม่ได้ด่าแม่เคยนะด่าแม่แมวนู้น เออเอาเอาเอาไปเลยเอาไปเลยเหลือก็จบ
เอาตรงไงเจ้าตุ๋ยนี่ตรงไงเจ้าตุ๋ยก็ได้เอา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
บ้าน บ้าน
ไม่ได้นะหยุดหยุดหยุดหยุด
มึงเอาไหม เล่นเล่น มึงเอา

ทีมข่าวของเราได้รับมาจากเจ้าของคลิป

อุทาหรณ์นะเพื่อนบ้านนะ

คือเหตุการณ์ล่าสุดเพิ่งเกิดขึ้นสดร้อนคือ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมช่วงสักห้าทุ่มนะคะ
ในเอนามสมมุติโยนอะไรก็ไม่รู้อะใส่บ้านของเพื่อนบ้าน
แต่เขาก็มีกันสาสแตนเลสอยู่ไม่อย่างนั้นอาจจะโดนคนในบ้านได้รับบาดเจ็บ
ภาพเนี้ยนี่ โยนไปแบบนี้ นี่นะคะเห็นไหมคะ โอ้โห
คือเจ้าของบ้านบอกว่าได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ว่าดังมาก
แจ้งตำรวจโทรหาผู้ใหญ่บ้านเพราะกลัวจะได้รับอันตราย
ผู้ใหญ่บ้านกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาเลยนะคะ
มาเพื่อระงับเหตุแต่เกิดอะไรขึ้น ในเอนามสมมุติคนนี้
ด่า ดูสิคะคือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอะล้มลง
แล้วในเอมีมีดพระเงื้อจะฟันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วย
นี่ค่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ตามมาเห็นไหมคะเข้ามาช่วยห้าม
คือในคลิปนี้ทั้งผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
มาดูเหตุการณ์มาระงับเหตุแต่กลายเป็นว่าโดนในเอด่า
และในเอเหมือนจะเมาด้วยอะค่ะและในเอเดินเข้าบ้านไปหยิบมีดออกมาด้วยอะค่ะ
คือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่ล้มแล้วในเอเงื้อมือจะฟันใส่
เนี่ยนะเขาไปแจ้งความนะคะที่ส

ผมก็เลยมา ชวนผู้ใหญ่ ไปดูหน่อยสองคนว่าไปดูหน่อยแต่พอมา ไปดูหน่อย
จอดรถปุ๊บไม่ได้พูดอะไรเลย เออมาทำไมมึงมาทำไม มาทำไมวะ ค่ะเขาก็ถามว่ามาทำไม
ตอนนั้นยังไม่ได้ถือพอคุยกันไปคุยมันมาถึง
คนเราเวลาคุยมันต้องมองหน้ากันใช่ไหม
มองหน้าปุ๊บมัน มันเล่นว่ามึงมองกูทำไม

ผมก็เลยล้ม ตัวของพี่สุพรเองได้ไปแจ้งความด้วยไหม

ไป พบร้อยเวร แล้วก็สมเกียรติด้วย

ประจำวัน วันนั้นคือลงไปว่ายังไงบ้าง ครับลง ผม
ผมเครียดนะคืนนั้นผมจะแจ้งความพยายามฆ่า
แต่ว่ามันเหตุการณ์มันเป็นไปไม่ได้
พี่สุพรคืออยากจะลงพยายามฆ่าเลยเพราะว่าถ้าวันนั้นถ้าฟันลงมาจริงๆเนี่ย ผมก็ต้องตายจริงๆ อืมก็จังหวะที่แกล้มล
อะนะคะแล้วตัวผู้ก่อเหตุแบบในมือมี

ก็เงื้อมือเนี่ยแกล้มเห็นไหมแกก็
มีอะไรป้องกันตัวแหละแต่ฝั่งผู้ก่อเหตุมันเป็นมีดไง

ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านที่เกิดเหตุนะคะ
ไปเจอกับนายสมเกียจอายุห้าสิบเจ็ด
เล่าให้ฟังว่าต้นเรื่องคือสามกรกฎาคม
ในเอนามสมมุติที่เป็นเพื่อนบ้าน
มากล่าวหาว่าแมวที่บ้านเขาไปตะครุบ
กกรงหัวจุกจนบินหนีตะเลิศไปตัวหนึ่ง
สมเกียจบอกว่าไม่ใช่แมวผม
แต่ในเอถือมีดพระมายืนอยู่หน้าบ้าน
แล้วบอกว่าจะฆ่าแมวให้ตาย

จะได้จบเดี๋ยวให้สองพันเป็นค่าเสียหาย
แต่ไม่จบค่ะในเอยังหาเรื่อง
เวลาที่ในสมเกียจเนี่ยขี่รถผ่านที่บ้าน
มีการถีบรถด้วยนะถีบรถจะให้รถล้มอะ
ถือมีดขู่บ้างอะไรบ้าง
เหตุการณ์ครั้งที่สองก็คือสามสิบเอ็ดกรกฎาคม

แต่ในเอคือ ในเอคือไม่สนเลย
อันนี้คือภาพต้นเรื่องสามกรกฎาที่มาด่าเรื่องแมว
หาว่าแมวไปตะคุบนกเขา

โอ้โหแต่มันมีประเด็นตรงที่ว่า
คือในเอนามสมมุติคนนี้เขาเมาด้วยไงพี่อุ๋ย
ลักษณะท่าทางในทั้งสองคลิปที่มาหาเรื่องมาทะเลาะเหมือนเขาเมา

เขาบอกว่าแล้วจะยังไงดีจะเอายังไงกับในเอคนนี้ดีนะคะ
ฟังเสียงเจ้าของบ้านที่เป็นผู้เสียหายค่ะ
ตอนนั้นผม หลับสนิทเลย แล้วก็ได้ยินเสียงเหล็กเปร่งปร่างขึ้นมา
ผมก็ตกใจแหวก ผ้าม่านดูว่าเออ อารวาสอีกแล้ว
เป็นครั้งที่สองแล้ว แล้วก็ โทรหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็โทรหา ผู้ใหญ่คุย
แล้วก็พี่พรว่าเออช่วยลงมาดูหน่อย ว่าเออมันอารวาสอีกแล้ว
ผมก็แอบอยู่ในบ้านเพราะว่าแกสั่งผมไว้ว่า
อย่าออกมานะปิดประตูไม่ชิดบ้านใกล้เรือนเคียง
ผมก็มีอะไรก็พ่อแม่ก็อยู่ตอนนั้นก็ไม่อยู่
พ่อแม่ก็มีอะไรผมก็คอยช่วยเหลือเขาอยู่
แต่ว่าเขาไม่น่ามาทำแบบนี้กับผม
เวลาเขาเมาแล้วก็คิดจะฆ่าจะเกรงกันอะไรอย่างนี้

สุดท้ายนะคะตัวคุณสมเกียจที่เป็นเจ้าของบ้าน

รวมถึงในเอที่เป็นผู้ก่อเหตุไปสพทุ่งสงศ์
ก็ไปคุยกัน ไปทำสัญญาต่อกัน อืม

ใช่ในเอยอมรับว่าทำไปเพราะเมา
นี่ไงมันไม่ใช่แบบสัตว์เลี้ยงเป็นเหตุหรืออะไรหรอก
ความเมาเป็นเหตุความเมาเป็นเหตุจริง
รับว่าทำไปเพราะความเมาแล้วก็รับปากว่าจะไม่ก่อเหตุอีก
สุดท้ายจ่ายค่าเสียหายให้คุณสมเกียจห้าพันครับ
คุณสมเกียจบอกว่าเคลียร์ใจกันแล้วแต่ก็แอบกังวล
ไม่รู้วันดีคืนดีจะเมาอีกหรือเปล่าอะ
จะก่อเหตุซ้ำลอยอะไรอีกหรือเปล่าอะ
อย่าทำอีกนะมันโหยมันวุ่นวายมันอันตราย
เขาก็อยู่กันอย่างหวาดภาวะเพื่อนบ้านเขาก็กลัวนะคะ

ขนาดตอนแรกคุณสมเกียจจะยอมจ่ายสองพันนะ
ให้ฆ่านกไม่เอาไปทำร้ายเขาโดนจ่ายห้าพันเลย

แต่อนาคตยังไงไม่รู้เนี่ยอันนี้ คือถ้าเมาแล้วขนาดนี้ก็ไม่ไหวนะ

คือถ้ากินเหล้าเมาแล้วขนาดนี้อย่ากินเลยนะ